ข่าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ

กันได้นะครับกับข่าวใส่ไข่ในเวลาใหม่นะครับ
โมงเย็นหลังเคารพทงชาติ
แล้วก็จะอยู่กันไปจนกระทั่งทุ่ม
นาทีนะครับหรือจะเอาสักทุ่มหนึ่งก็ได้ ก็จะดีก็จะดี นะทุ่มสิบ
ทุ่มสิบนะครับก็จะอยู่กันอย่างนี้ไปเรื่อย
จริงถ้าอยู่ถ้าพูดไปก็พูดได้ยาวนะ

พูดสั้นบ้างก็ได้ดีกว่า ครับผม

นี่คุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะฮะประมาณเนี่ยสักหกโมงเย็นเวลานี้นะครับ
จะมีการแถลงข่าวนะฮะของราชกุลเทพหัสดินนัทยา
กรณีที่มีการไปพูดพาดพิงถึงตระกูล
แล้วก็ไปเฉียวชนกับรถโดยสารเป็นรถตู้โดยสารนะฮะบนโทเวย์
แล้วก็ทำให้ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยหกรายด้วยเจ็ดเก้ารายด้วยกัน ขอโทษนะฮะแล้วก็บาด เจ็บประมาณห้าราย ค่ะ บาดเจ็บ ค่ะ
ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือมันมีการต่อสู้กันมายาวนานถึงเก้าปีด้วย กัน อือ ฮึ
ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาญานะฮะคือตอนนั้นเนี่ยย้อนกลับไปตัวแพรวาเองเนี่ยอายุแค่สิบเจ็ดปีไม่มีใบขับขี่ด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปสู้กันที่ศาลเยาวชนนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะศาลก็ได้มีการสามศาลเลยนะฮะ
ฎีกาศาลท่านก็ตัดสินให้แพรวานั้น มีโทษจำนะครับแต่ว่าก็รอลงอาญาไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือให้แพรวาเนี่ยได้มีการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะฮะ
ก็คือไปเหมือนกับดูแลผู้ป่วยบำเพ็ญประโยชน์อะไรอย่างนี้คุณผู้ชมฮะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับที่ทางไทยรัฐคือทำให้คุณผู้ชมได้เห็น
อันนี้คือ ที่บอกว่าพอรถสายนี่คืออะไรอะก่อนเหมือนก่อนชนรถสายอะไม่ใช่ ประมาณ
ประมาณนี้ ใช้ความเร็วสูงพอเกี่ยวกันนิดนึงก็สะบัด
ครับ นะฮะ ใช่ไหมคะ อันนี้ดูในนี้เหมือนเหมือนเหมือนช้าแต่จริงๆเร็วมากนะ
ใช่ครับซึ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็จนกระทั่งมาถึงเรื่องราวของศาลแพ่ง นะครับ ค่ะ
ก็ได้มีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันนะฮะก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือในศาลชั้นต้นเลยนะครับจำนวน
ในชั้นต้นเลยในแพ่งเนี่ยได้มีการฟ้องร้องกันต่อสู้กันเนี่ยนะครับ
ก็คือตัวผู้เสียหายเขาเรียกไปร้อยกว่าล้าน นะฮะ
รวมกันเก้าคน แล้วผู้บาดเจ็บด้วย เก้าคน
ใช่นะฮะ ก็ คือสู้ ไปร้อยกว่าล้านทีนี้เนี่ยศาลชั้นต้นท่านก็สั่งลงมาเนี่ยนะฮะก็ สิบห้าคน
รู้สึกว่าตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็ประมาณสัก ให้มาตอนสักยี่สัก สามสิบหรือยี่สิบเก้ายี่สิบหกอะประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ ไม่ไม่ถึงไม่ถึงให้ประมาณนี้นะฮะ ไม่ถึงร้อย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีการไกล่เกลี่ยกัน
ก็ปรากฏว่าทางผู้เสียหายบางรายเนี่ยนะฮะก็รู้สึกว่ายังไม่เป็นธรรม
ก็เลยได้มีการ อุทธรณ์ไปนะฮะก็ยังยืนอยู่ที่ร้อยกว่าล้านอุทธรณ์ไป อุทธรณ์
ทางฝั่งของแพรวาเนี่ยก็เข้าไปแก้อุทธรณ์นะฮะก็คือต้องมีการแบบว่าสู้กันนะฮะ
คือแก้อุทธรณ์เพราะว่าเขาก็มองว่าแบบจำนวนเงินมันสูงไปเขาไม่มีให้ นะครับ
หลังจากนั้นก็สู้กันไปเนี่ยในระหว่างที่สู้กันในช่วงนั้นเนี่ย
ทางฝั่งของแพรวาเนี่ยนะฮะทางทนายก็ได้มีการไปขอทุเลา นะฮะ
โดยการที่มีการยื่นเข้าไปแก้ว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นตระกูลที่เป็นตระกูลใหญ่นะครับ
ลักษณะนั้นนะฮะแล้วก็ไม่มีการหนีนะครับ
ยังไงเนี่ยก็ต้องหาเงินมาใช้ชดใช้จนได้นั่นแหละนะครับ
ประกอบกับ ในช่วงนั้นก็ได้มีการขอด้วยว่า
อย่าเพิ่งมีการยึดทรัพย์จนกว่าคดีจะถึงที่สิ้นสุด
พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ไปสู้กันต่อในดีกา
ดีการสุดท้ายแล้วรวมทั้งหมดสามศาล
มันก็เลยยาวกันมาถึงเก้าปี มันยาวมาถึงเก้าปี

สารแถลงเลยคือจบแล้วรับฟังคำพิพากษาคือพฤษภาคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยตัวแพรวา
ตัวจำเลยที่หนึ่งคือแพรวาจำเลยที่สองคือพ่อจำเลยที่สามคือแม่
จำเลยที่สี่ก็คือเจ้าของรถที่ให้แพรวายืมไป
รวมถึงทนายไม่มีใครมาฟังเลย

หลังจากนั้นเนี่ยคือศาลก็บอกอยู่แล้วถ้าเกิดไปฟังเนี่ย
คือมันต้องสามสิบวันเนี่ยแปลว่าต้องจ่ายเงินละ
หลังจากนั้นก็จะเป็นเข้าสู่กระบวนการแล้วไงฮะในการที่แบบอ้าวไม่ไปใช่ไหม
เท่ากับยังไม่มียังไม่ทราบก็ต้องให้ทางเอ่อ
ทนายของทางฝั่งโจทย์เนี่ยมีการไปยื่น
เพื่อที่จะให้ศาลนั้นไปปิดหมาย
หรืออะไรต่างนานาเข้าสู่การของการบังคับคดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นทุกอย่างมันเงียบหายไป
จนกระทั่งมีน้องคนหนึ่งชื่อว่าตินติน

แล้วก็บอกว่าเขาไม่รับความเป็นธรรมเลย
วันนี้เนี่ยศาลสู้กันถึงดีกาแล้ว
คือสารท่านสั่งจ่ายทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่ล้านกว่า

คือรวมมีดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า

ก็คือรวมทั้ง เก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

ทีนี้ทางฝั่งของแพรวาเขาเขาไม่ได้มาปุ๊บเนี่ย
มันก็ต้องเหมือนกับมีการวิพากษ์วิจารณ์กันในสังคมแล้ว
ว่าหายไปไหนทำไมถึงไม่มีการออกมาเยียวยานะครับ

คุณจะแบบละเมิดสารเหรอนู่นนี่นั่น
คือในสามสิบวันนะฮะ

ก็จริงแล้วถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิด

เพราะว่าเขาก็ยังมีสิทธิ์อยู่ในสามสิบวัน
เขาก็ต้องหาเงินไปจ่ายให้ได้

เพราะว่าพอไม่มาใช่ไหมฮะเขาก็ต้องปิดหมาย
ไปปิดหมายกว่าจะ ได้รับ อ๋อยังมีเวลา
มันก็ยืดเวลาออกไปนะครับ
สุดท้ายแล้ว เอาเป็นว่าบวกลบคูณหารเนี่ย

มีการบังคับคดีช่วงนี้มีการบังคับคดี

ว่าทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ไหนอีกสิบปีนะ
ต้องบอกอีกสิบปีคือเวลาสืบท่านอีกสิบปี
เพราะสืบเนี่ยเจอหรือไม่เจอไม่รู้
ถ้าไม่เจอสมมุติว่าที่ต่างว่าถ้าไม่เจอนะฮะ

ศาลอาจจะสั่งจำเลยให้ล้มละลาย

ล้มละลายปุ๊บสามปีกลับมาใหม่คือไม่ต้องใช้หนี้อะไรแล้วนะ
เพราะฉะนั้นผู้เสียหายไม่ได้เงินอะไรทั้งสิ้น

แต่ทีนี้พอล่าสุดเองเนี่ยผมเองได้มีการพูดคุยกับทางครอบครัวนะฮะของทางแพรวาเนี่ยนะครับ
เขาก็แสดงเจตจำนงนะฮะในในมุมของความบริสุทธิ์ใจของเขา
เขาก็มีการส่งเป็นโฉนดนะฮะเป็นโฉนดเป็นที่ดินนะครับที่ปราณบุรีสามร้อยยอดนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ฉบับรวมแล้วเนี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบเอ็ด ไร่
เป็นที่ดินซึ่งเกือบจะติดทะเล
แต่ไม่ได้ติดนะฮะห่างทะเลประมาณห้าร้อยเมตรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อีกแปลงหนึ่งเนี่ยสามร้อยตารางวานะครับ
ประกอบไปด้วยโฉนดสามฉบับด้วยกันรวมแล้วเนี่ยสามร้อยตารางวา

คือทั้งสองทั้งสองโฉนดทั้งสองที่เนี่ยนะฮะเขาก็จะขายประมาณห้าสิบล้าน
ที่บ้านอีกอันหนึ่งก็คือที่บอกไปสามร้อยตารางวา
อยู่ที่แจ้งวัฒนะ อ่าประมาณเขาจะขายประมาณห้าสิบห้าล้านสามร้อยกว่าตารางวา น่าจะสูงเลยนี้
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเขาขายแปลงใดแปลงหนึ่งได้
ในราคาที่เขาตั้งไว้ มันเยียวยาได้ มันชดใช้ได้
เพราะว่าอันนี้เฉลี่ยแล้วมันตกประมาณสี่สิบกว่าล้านบาท
เขาก็เลยแสดงความบริสุทธิ์ใจ นั่นนะฮะ อืม
ก็คือการที่ส่งโฉนดมาให้ผมถือเอาไว้
ทีนี้ประเด็นถัดมาเขาก็ได้มีการพูดบอกว่า
หรือถ้าอีกวิธีหนึ่งเป็นไปได้ไหม
ถ้าเกิดจะให้กระทรวงยุติธรรมเองเนี่ยได้มีการเยียวยา
จ่ายไป ก่อนอะ พูดภาษาชาวบ้าน จ่ายไปก่อน อ่าเหมือนจ่ายไปก่อน
แล้วก็เอาโฉนดนี้ไปวางเอาไว้กับทางกระทรวงยุติธรรม แล้วพอขายได้เนี่ยเขาจะเอาเงินทั้งหมดจ่ายให้กระทรวงยุติธรรมอย่างน้อยเนี่ยทางผู้เสียหายจะได้เงินเร็ว มันมีระเบียบ
ในกระทรวงยุติธรรม อ้าว จบแล้ว ไม่มี ถ้าเกิดมีระเบียบนี้ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ใครเดือดร้อนอะไรก็กระทรวงยุติธรรมออกไปก่อน ซึ่งมันไม่มี อ่าแต่เขาแค่คิด หาทางออก เออ ไม่มี เสนอ
เสนอว่าดีไหมถ้าเป็นแบบนี้อย่างน้อยเนี่ย
ทางผู้เสียหายจะได้เงินเร็วขึ้น อ่าแต่มันไม่มี อืม มันไม่

ก็คือว่าณวันนี้คุณไม่ต้องไปสืบทรัพย์แล้ว
ไม่ต้องไปบังคับคดีแล้วเพราะสุดท้ายแล้วถ้าไปบังคับคดี
เรื่องก็จะยืดออกไปอีกมันจะนานออกไปอีกนะฮะ
ตอนนี้นะครับเราไปดูบรรยากาศสดๆนะฮะ
ที่มีงานแถลงข่าวนะครับของทางราชสกุลเทพศดินวัทยานะครับ

ทางราชสกุลเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยที่นี้มาอย่างสูงเลยนะครับ
เพราะว่าจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะฮะ
ก็ต้องเรียนว่าในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ
ทางราชสกุลเนี่ยก็ผู้ใหญ่นะฮะหลายท่าน
ก็ได้ถ่ายถามไปถึงครอบครัวของคุณแพรวาเกี่ยวกับ เรื่องเหตุการณ์ว่าเป็นยังไงบ้าง
อะไรอย่างนี้นะฮะมีการ ดำคดีไปถึงไหนแล้วชดใช้อะไรให้บ้างกับผู้เสียหายนะฮะ
ทางครอบครัวเนี่ยก็ได้แจ้งกลับมาทางผู้ใหญ่เนี่ยหลายครั้งเลยว่า
เรื่องนี้ดำเนินการอยู่แล้วก็ ทางครอบครัวเนี่ยจัดการได้นะครับ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ทราบข่าวอย่างที่ พี่ๆนักข่าวแล้วก็ สังคมรับทราบว่า
คดีเนี้ยในช่วงหนึ่งก็ได้มีการตัดสินในคดีอาญาไปแล้วนะตามที่เป็นข่าวนะครับ
รวมถึงคดีในศาลชั้นต้นด้วยนะครับ เอ่อ ทางผู้ใหญ่ก็เข้าใจว่ามีการดำเนินการแล้ว
เพราะว่าก็ไม่ได้มีการ ทางครอบครัวคุณแพรวาก็ไม่ได้มีการแจ้งต่อเนื่องอะไรนะฮะ
หลังจากนั้นนะฮะเมื่อวันที่สิบห้านะครับกรกฎาคมนะครับปีนี้เนี่ยนะฮะ
ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยพอดีเราทุกคนก็คงพอทราบว่าเกิด มีข่าวออกมาทางทีวีนะฮะ
ว่า ผู้เสียหายเนี่ยยังไม่ได้รับในการชดใช้ค่าเสียหายตามคำพิพากษา
ซึ่งคดีก็ยาวนานมาเก้าปีเนี่ยนะฮะทางผู้ใหญ่ในราชสกุลเนี่ยก็ร้อนใจนะครับ
ไม่ได้วางใจไม่ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะครับก็เลยมีการนัดหารือกันว่าใน เรื่องนี้จะทำอย่างไรเมื่อวันที่สิบห้านะฮะ
นัดกันเมื่อวันที่ สิบห้า นะครับ ก็นัดประชุมกันในวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะฮะ ก็คือก็คือเมื่อวานนี้
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้วก็ข้อยุติบางอย่างนะครับความจริง ทางผู้ใหญ่เนี่ยอยากจะแถลงข่าวตั้งแต่เมื่อวาน
แต่ ในช่วงหัวค่ำแต่เนื่องจากว่าจะไม่พร้อมอะไรหลายๆเรื่องนะครับก็เลย มาถึง จุดที่เราจะต้องมาขอความกรุณาท่านในวันนี้นะฮะ
ส่วนที่อยากจะกลับเรียนก็คือว่า
ในส่วนของคดีนะฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ย ทางราชสกุลเนี่ยก็อยากจะเรียนชี้แจงว่า
ได้ บอกกับครอบครัวน้องเสมอว่าให้ดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
ไม่เคยช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนให้มีการหลีกเลี่ยงหรือว่าไม่ชำระ ชดใช้ค่าเสียหายแต่อย่างใด
แล้วก็บอกเสมอว่าให้เคารพตามคำพิพากษาของศาลนะครับ
ชดใช้เงินจำนวนหนึ่งนะฮะ
ทางผู้ใหญ่เองเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าทราบข่าวนะครับ
พร้อมๆกับทุกๆท่านนะครับ
ในในระหว่างที่เรานัดประชุมเนี่ยนะฮะก็มีผลสรุปนะฮะที่ประชุมแล้วเนี่ย
ก็มีผลสรุปออกมาเนี่ยมีข้อที่ผู้ใหญ่เนี่ยอยากจะเรียนชี้แจงกับสังคมเนี่ย
เรื่องแรกนะครับ คือว่าในส่วนของคดีเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัว
แล้วก็ให้ อยากให้ทุกท่านเข้าใจว่า แยกกันระหว่างส่วนตัวกับราชสกุล
ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับนั้นก็อยากจะขอความเห็นใจและความกรุณาว่าเราเนี่ย
ไม่ได้มีส่วนเลยจริงจริงนะฮะแล้วก็เพิ่งรับทราบในวันที่
ออกข่าวมาพร้อมกับทุกท่านนะฮะ
ส่วนอีกประเด็นต่อมาที่อยากจะกลับเรียนทุกท่าน
แล้วก็ฝากไปยังท่านผู้เสียหายด้วย
รายการหนึ่งติดต่อผมผมก็ได้แจ้งไปว่าอยากจะเรียนเชิญทางผู้เสียหายมา
ในวันนี้ด้วยเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่เรายัง
ไม่ทราบเพราะคุณแม่คุณแพรวาเนี่ยยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ทางรายการนะฮะ เอ่อ
เราแจ้งว่าอยากจะเรียนเชิญมาด้วยเพราะสิ่งที่กำลังจะเรียนต่อไปเนี้ย
อยากให้ทุกท่านเข้าใจว่า ในฐานะ ที่ราชสกุลเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่งของสังคม แล้วก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่รู้สึกว่า
คดีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นที่น่าเสียใจที่เสียบุคลากรสำคัญ
หลาย ๆ ท่านของประเทศนะฮะ ทางผู้ใหญ่ในราชสกุลเนี่ย
ก็มีความรู้สึก เห็นอกเห็นใจแล้วก็ เข้าใจนะครับ
ในความในสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะว่าคดีที่ต้องต่อสู้ยาวนานเนี่ย
ก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดีหรือว่าเดินทางเนี่ย
ค่อนข้างก็คงจะเสียไปเยอะแล้วแหละนะฮะ ทางผู้ใหญ่ก็เลยคิดว่า
ในประเด็นนี้ในส่วนคำพิพากษาที่ต้องต่อสู้บังคับคดี
เพราะว่าในตอนที่ประชุมกันเนี่ย ยังเรียนเรียนอีกครั้งนะฮะ

นะครับคือก็กึ่งสดนั่นแหละ นะฮะ อืม
ก็คือสรุปแล้วคือออกมาพูดในลักษณะที่ว่าจริงแล้วเนี่ย
กรณีที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็อยากจะให้มองที่ตัวบุคคล
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางราชสกุลเทพศดินอยุธยาค่ะ
เพราะว่าในตระกูลเนี่ยก็เป็นตระกูลใหญ่นะครับแล้วก็มีวงศาคณาญาติค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นก็อยากจะให้มองที่ตัวบุคคลนะครับแล้วก็แน่นอนฮะว่าทางนามสกุลเองก็พยายามยืนยันนะครับแล้วก็กราบขออภัยทุกท่านนะฮะที่ทำให้มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น

วิทย์เทพหัสดินณอยุธยานะครับท่านเป็นอดีตสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นอดีตประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบกในฐานะสมาชิกตระกูลเทพหัสดินณอยุธยานะครับท่านก็ต้องออกมาปกป้องตระกูลของท่านเนี่ยนะฮะ อะทีนี้ย้อนกลับมาทางเรานิดนึงนะครับก็คือ ในกรณีที่ ขายที่ได้นะฮะก็จะมีการจัด

หรือสุดท้ายแล้วบังคับคดีแล้วถ้าไม่เจอล่ะหรือยังไงล่ะมันก็มันก็ เท่านั้น
ใช่มีคนติดต่อเข้ามาเยอะเลยด้วยตอนประเมินแล้วก็คือหลัก

มีที่แจ้งวัฒนะอันหนึ่งนะฮะหมู่บ้านเมืองทอง
อีก อันหนึ่งคือสามร้อยยอดที่ ปราณบุรียี่สิบเอ็ดไร่ที่ ปราณบุรีอีกอันหนึ่ง

ว่าแล้วทำไมครอบครัวของแพรวา
ถึงไม่ตัดสินใจขายที่แบบนี้ตั้งแต่มันเกิดคดีล่ะ
ทำไมมันผ่านมาเก้าปีแล้วถึงเพิ่งจะมาแบบขายล่ะ
ตอบมาแบบนี้ฮะเข้าใจได้นะ
ตอบมาว่าในเวลานั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงของการฟ้องกัน
อยู่ในขั้นตอนของข้อกฎหมายบนศาลกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีข้อกฎหมายอันหนึ่งก็คือ
ถ้าเกิดว่าเป็นลูกหนี้เนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีกรณีที่จะต้องไปขายที่โอนที่ย้ายที่
มันมีเรื่องของมาตรามาตราหนึ่ง
ซึ่งเกี่ยวกับข้อกฎหมายมาบอกว่ามันขายไม่ได้
ถ้าขายคุณอาจจะผิดก็ได้
ในการโยกย้ายถ่ายเทไปให้กับอีกบุคคลหนึ่ง
นึกออกไหมฮะมันก็เลยยังขายไม่ได้ที่แปลงนั้นน่ะ
คือถ้าขายเนี่ยผิดทั้งคนซื้อทั้งคนขายเลย
ถ้าเขาสืบกันไปนะฮะแต่ตอนนี้คือเหมือนกับคดี
ถึงที่สิ้นสุดแล้วไงถึงที่สุดแล้วอะ

คือทางโจทย์หมายถึงคนผู้เจ็บและผู้ตายเนี่ย
ร้อง ไปที่ร้อยร้อยกว่าล้านใช่ไหม
แต่ว่าเลขที่ตัวเลขที่ศาลเนี่ยคือตัวนี้สี่สิบกว่าล้านเนี่ย
ถูกป่ะ ตั้ง ตั้งแต่ ศาลชั้น ต้นเลยตั้งแต่ต้นเลยป่ะ ยี่ ยี่สิบ หกล้านยี่สิบห้าล้าน
ไม่ครั้งแรกเลยตั้งแต่ต้นเนี่ยก็น่าจะมาสักยี่สิบหกหรือประมาณนี้

ถูกป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่คืออย่างนี้ ชั้นต้นเนี่ย
พอไปอุทธรณ์เนี่ยลงมาเหลือสิบเก้า ประมาณนั้น เอาเหรอ
พอมาดีกาเนี่ยมาอยู่ที่ยี่สิบสี่กว่า
แต่บวกดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สี่สิบ กว่า

ตัวเลขก็จะอยู่แถวยี่สิบนั่นแหละประมาณนี้
แต่พอบวกดอกเบี้ยเลยกลายเป็นสี่สิบ
ทีนี้เนี่ยไอ้ประเด็นนี้มันเป็นเรื่องสุดท้ายแล้ว

ทำไมถึงไม่ขายที่แปลงนี้ไปก่อนตั้งแต่แรก

คือถ้า สมมติถ้าขาย ไปเนี่ยใช่ไหมเพราะเขาหยุดฟ้องร้องอยู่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

สมมุติว่าผมพี่เป็นผู้เสียหาย
พี่เป็นพี่เป็น พี่ เป็น พี่เป็นแพรวา เป็นแพร วะ เป็นอ่า

ไปขายพี่ม้าในช่วง ที่มีปัญหากับผมอยู่เอาเงินมาก่อนอ่า

คือสุดท้ายแล้วคือผมไม่รู้ว่าพี่จะขายไปเนี่ย

อันนี้พูดในแง่ตัวเลขที่คุยกับคุณหนุ่มเนี่ยนะ

ถ้าไม่เก้า ปีอาจจะ อาจจะไม่ถึงสี่สิบล้าน ใช่ไหม ก็ ก็ก็น่า จะประมาณนั้นใช่
คือตอนแรกเนี่ยเขาตกลงที่จะเจรจายอมจ่ายตั้งแต่แรก

ใช่แต่บังเอิญว่ามีผู้เสียหายบางราย

ไม่ยอมก็เลยมีการอุทธรณ์

คือไม่ยอมในจำนวนเงินนี้ ใช่ใช่
ไม่ยอมในจำนวนเงินยี่สิบกว่าล้านหรือสามสิบนี่แหละ
เป็นร้อยไง แต่สุดท้ายคือเขาต้องการเป็นร้อยไง
ก็เลยมีการไปอุทธรณ์กันก็เลยสู้กันต่อ
ก็เลยยืดยืดออกมายืดออกมาจนถึงดีกา
ถ้าเกิดประกาศขายไปแล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้ขายได้ก็พร้อมจ่ายให้เลย

จากการที่เขาพูดนะก็พร้อมจะแปลงไหนก็ได้

แล้วก็เอาเงินเยียวยาไปจบ อืม

มันโฉนดตัวจริงอยู่กับผมเลย ตอนนี้โฉนดก็อยู่กับผม เหรอ

สวยด้วย ที่สวยด้วย ที่
ห่างจากทะเลห้าร้อยเมตรก็ครึ่งกิโล

แต่ว่าคือขึ้นขึ้นไปมันก็มองเห็นเหมือนกันนะ

เออคือตรงนั้นเป็นเขาหมดเลย

พูดเหมือนร้อยสองร้อยนะจ๊ะคุณคะ
ล้านค่ะ คุณ ไปเกาหลีก่อนดีกว่า

มีบึงนะข้างหลังเป็นข้างหน้ามีน้ำข้างหลังมีภูเขาก็

ใช่ สามร้อยยอด สามร้อยยอด

สวยเลย นี่ สวย คือแล้วอยู่ใกล้ใกล้กับ
อุโยงมาขุทรมาก

ในสามร้อยยอด พี่หนุ่มก็อยากช่วยซื้อเหมือนกันแต่ของพี่หนุ่มก็ยังน้ำท่วมอยู่
อยากได้อยากได้อยู่ แต่ไม่มีตังค์ไง

เด็ก สิบสอง ขวบเนี่ยถูกพ่อเลี้ยงอ้างว่าจะพามาเที่ยวกรุงเทพ
แล้วปล่อยทิ้งไว้ปล่อยทิ้งเลยทิ้งเลยนะฮะ

พร้อมกับระบุว่าเด็กคนนี้ถูกนำมาทิ้งไว้นะคะ
แล้วก็บอกว่าเขาเด็กเขาก็เล่าว่า

ก็บอกว่าตอนเจ็ดขวบพ่อกับแม่เลิกกัน
แม่ก็พาย้ายมาจากลบบุรีมาอยู่กับพ่อเลี้ยง

ไม่ได้เรียนหนังสือต่อเลยนะฮะจากจากเจ็ดขวบถึงสิบสองขวบเนี่ย
จากนั้นก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนแม่ออกไปข้างนอกกับพ่อเลี้ยงกลางดึก
เลี้ยงก็ขังน้องไว้ที่บ้านเพียงลำพังไม่ให้ไปด้วย
ก่อนที่พ่อเลี้ยงจะกลับมาบ้านโดยไม่บอกว่าแม่ไปไหนคือกลับมาคนเดียว
และทุกครั้งที่น้องถามก็จะถูกทุบตี
น้องก็อยู่กับพ่อเลี้ยงตามลำพังเนี่ยหนึ่งเดือนแม่หายไปแล้วนะฮะ
ล่าสุดเมื่อเช้าพ่อเลี้ยงบอกว่าจะพาไปเที่ยวกรุงเทพ
แล้วก็ขับรถออกมาจากพัทยาพอตีห้ามาถึงวัดด่านที่พระรามสาม
ตอนที่ประมาณสักหกโมงกว่านะคะแล้วก็บอกว่า

จากนั้นหายไปเลยไม่กลับมาอีกเลยจนกระทั่งเย็น
จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็สอบถามแล้วก็ติดต่อญาติฝ่ายพ่อ

ซึ่งพ่อของน้องเสียชีวิตเสียชีวิตไปแล้ว
ทีนี้ได้พูดคุยกับย่าของน้องย่าก็บอกว่า

จะได้กลับไปอยู่กับย่าที่ลบบุรีซึ่งก็เป็นพื้นเพดั้งเดิมของครอบครัวน้องเนี่ยนะฮะ
ทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป
ก็มีชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจน้องจำนวนมาก
หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าแล้วแม่หายไปไหน
ตอนนี้ยังไม่เจอพ่อเลี้ยงก็เลยยังไม่ทราบ
โชคดีมากนะที่เด็กรู้เรื่องแล้วถึงได้เท้าความว่าตัวเองมีญาติอยู่ที่ลบบุรีนะ
เดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปว่าเรื่องมันเป็นยังไงกัน

แม่แท้ๆหายไปแล้วกลับมาตอนดึกแล้วก็อีกแล้วก็ทุบตีอยู่หนึ่งเดือน
อีกเรื่องหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของไข้หวัดใหญ่นี่แหละค่ะ
ซึ่งก็ใน เฟซบุ๊ก ของหมอ มนูญ ลีช เวงวง ใช่น่ากลัวมากเลย เออ ทำไมมาเยอะจัง อืม น่ากลัวนะ
มาเตือนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของไข้หวัดใหญ่นะที่กำลังแพร่ระบาดอยู่นะตอนนี้เนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าสถิตินี้นะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีนี้
พบว่ามีผู้ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คน
แต่เสียชีวิตก็มีนะจ๊ะสิบสี่คนเลย
โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เกิดจากไวรัสทำให้เยื่อบุผนังถุงลม
แล้วก็ผนังหลอดเลือดในถุงลมอักเสบ
ปอดเนี่ยไม่สามารถที่จะรับออกซิเจนได้จนร่างกายเนี่ยขาดออกซิเจน
โดยคุณหมอเนี่ยเขาบอกไว้อย่างนี้นะคะว่า ได้เผยให้เห็นถึงเคสของผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยอายุ ห้าสิบเจ็ด
ร่างกายแข็งแรงนะไม่มีโรคประจำตัวเลย
สูบบุหรี่อะก็สูบวันละครึ่ง ซองใหม่ ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะชายคนนี้เนี่ยนะคะก็ไปเยี่ยมเพื่อนเนี่ยที่โรงพยาบาลหลายวัน
ต่อจากนั้นเขาก็เริ่มรู้สึกว่ามีอาการไอแบบแห้งนะ
แล้วก็มีไข้เหนื่อยง่ายแต่ว่าก็ไม่ปวดหัวนะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ถ้าจะบอกว่าปวดตัวนี่ก็ไม่
ไม่มีน้ำมูกด้วยไม่เจ็บคอ
จึงนั่นน่ะสิคือแบบแค่ไอแห้งอย่างเดียวนะก็ไปรับการรักษาในโรงพยาบาล

อดทั้งสองข้างผิดปกติ
มันอย่างที่เห็นตอนนี้คือระดับออกซิเจนในเลือดเนี่ยมันต่ำลง
แต่ว่าคลื่นหัวใจมันก็ดันปกติ
เมื่อตรวจหาใช่เมื่อตรวจหาเชื้อไข้หวัดใหญ่ในช่องจมูกแบบเร็วเนี่ยนะ
ผลออกมาก็เป็นลบแพทย์จึงสั่งให้มีการรักษาเนี่ยไข้หวัดใหญ่เนี่ยเอ่อ
จนกระทั่งให้ครบห้าวันโดยให้ยาปฏิชีวนะให้ยาสเตลอย
แต่ว่าอาการของผู้ป่วยก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย
ซ้ำเนี่ยนะยังต้องให้ออกซิเจนอยู่ตลอดเวลาด้วย
จึงทำการเอ็กซาเรย์ปอดอีกครั้งหนึ่งซิ
ก็พบว่าปอดทางด้านซ้ายเนี่ยผิดปกติมากกว่าปอดทางด้านขวา
มันดูขาวขึ้นเห็นป่ะนะฮะแล้วก็ปอดทางด้านขวา
มันเกิดรั่วไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ นั่นเนี่ยต่อจากอาการต่อจากนั้นมา
ขาวขาวพวกที่ขาวถ้าเป็นสีดำคือเนื้อปอด ใช่
ต่อจากนั้นเนี่ยอาการมันซุดลงนะในวันที่สิบเจ็ดที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาล
อดนี่ดูแย่กว่าเดิมต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็แม้จะให้ออกซิเจนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยระดับของออกซิเจนในเลือดก็ยังต่ำมาก
หมอก็จึงส่องกล้องเข้าไปดูที่หลอดลม เห็นเป็นตุ่มเล็ก
ในหลอดลมใหญ่เนี่ยด้านขวา จึงมีการดูดเสมหะแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อเนี่ยส่งตรวจเลย จึงพบว่ามีเชื้อราเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว เมื่อไปตรวจหา พี ซี อาร์ นี่นะฮะของไข้หวัดใหญ่จากเสมหะในหลอดลมเนี่ยก็พบว่าชายคนนี้เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ หอืม อุ้ย มอจึงสั่งให้ยา สั่งสั่งให้ยาแก้ไข้หวัดใหญ่ตัวใหม่เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อราแล้วก็สงสาร
เพิ่มภูมิคุ้มกันเข้าไปแต่ผู้ป่วยก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะสุดท้ายเนี่ยผู้ชายคนนี้เสียชีวิตหลังจากรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลถึง๑เดือนเต็มเต็มเลยทีเดียวสรุปนะผู้ป่วยรายนี้ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันเอค่ะนั้นทำให้ปอดอักเสบอย่างรุนแรงแล้วก็ระบบหายใจเนี่ยล้มเหลวในการรักษาด้วยการฆ่าเชื้อไข้หวัดใหญ่ก็ดีขึ้นชั่วค
งานนี้เนี่ยคุณจะได้ช็อปชิมชิลนะครับครบจบในงานเดียวภายใต้บรรยากาศแบบไทยๆนะครับคุณผู้ชม
บัตรของขวัญโฮมโปรมูลค่าสูงสุด ห้าหมื่น บาท
ลดบวกรับเพิ่มสูงสุด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์จากบัตรเครดิต Home Pro Visa
ลดบวกรับสุดคุ้มกับบัตรเครดิตชั้นนำ

ภายในงานก็จะมีอาหารอร่อยรวมถึงมีบูธอาหาร
จากร้านต้นตำรับทั่วไทยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านกันเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็มาในไอ้พวกคนที่สายกินทั้งหลายเนี่ย เลือกทานได้แบบอย่างเมามันเลย
ส่วนเรื่องชิลคุณจะได้เดินช็อปแบบชิล
พร้อมทั้งสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับความบันเทิงครบครันแน่นอน

ไทยภายใต้คอนเซ็ปต์ช็อปกินถิ่นสยาม
สำหรับใครที่เลือกช็อปวันธรรมดาก็คือจันทร์ถึงศุกร์
จะได้ช็อปสินค้าในราคาพิเศษรวมถึงโปรโมชั่นพิเศษอีกด้วย
ครับผมนะฮะการที่คุณจะได้ช็อปแบบคุ้มจุใจ
พร้อมกับสุขสนานกันได้ทั้งครอบครัวแบบนี้นะครับ
ไปช็อปชิมชิวกันได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่
ช็อปกันเต็มอิ่ม สิบเอ็ด วันด้วยกันนะครับ เนี่ยนะฮะ
ไปทำอะไรให้เขาตลอดกับมดดำเนี่ยแหละ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีการแข่งขัน มดดำได้สี
ให้แต่งห้องไปอะไรอย่างเงี้โฮมโปรสนุก เออ ดีเนอะดีเนอะ ญี่ปุ่นให้แบบ
อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องแต่งห้องมา ผมรู้จักน้องน้องแอร์น้องแอร์พันธิ อยากไปเล่นอย่างนี้จังเลย
เนี่ยเป็นคน ที่ให้สีให้ใช่ไหมคะ
ใช่พี่ไม้เนี่ยแกจ้างผมเองพี่ไม้จ้างผมอีกก็ได้นะผมไปทำให้

เมื่อกี้มีคนนึงชื่อคุณชัยสุวรรณส่งมาหลายทีมาก
ว่ากำลังกินแกงต้มกะทิสายบัวพร้อมกับดูรายการ
ฉันอยากกินอะอร่อย

โอ้ยโบราณดีอะชอบโอ้โหไม่ได้กินนานแล้วว่ะ

พี่ม้านี่กำลังทำเป็นแอปอยู่ใช่ไหม

กลับจากเกานี่ไม่มีแล้ว

ไม่มีทางที่จะไม่เห็นแอปพลิเคชันนี้
ในไอจีแล้วก็ดูที่ฉันด้วย

เพราะคนที่ทำใหม่ไม่ยอมบอกไงว่าเป็นแอปอะไร

ขอบคุณมากนะครับส่งมาสุขสันต์วันเกิดพี่หนุ่ม

ใช่ก็วันเกิดนะวันนี้ F A C E แล้วก็ A W P นะฮะ

เพราะว่าในแอปนี้มันทำอะไรได้เยอะมากเลย
ทั้งทำให้ทำให้แก่ทำให้หนุ่ม
แล้วก็ใส่แว่นทำผมหงอกผมทองได้หมด

เฮ้ย ตายแล้ว น่า กลัวจังมันเนียนมาก คุณผู้ชม จะบอกว่ามัน เนียนมาก
เดี๋ยวก่อนแล้วเทียนไปไหนเทียน เออไม่ปักเทียนให้เขาหน่อยอะ ไม่เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวมันมีอันนี้ไม่ได้อันตราย
อายุเท่าไหร่ละสี่สิบ โอ้ย สี่สิบครับ ขอบคุณครับ
ห้าสิบทำไมเขียนห้าสิบมาสี่สิบ เขาเขียนผิด
ไม่เอานะนี่ผิดนะตรงนี้ ไหนไหนอยู่ไหนวะ เออนี่
นะครับ เอาศูนย์เลยกันละกัน เฮ้ยสิบ

คุณทุกคนมากนะครับ ไทยรัฐทีวีนะครับ เสียงเสียงเพลงน่ารักมากเลย
ลูกเธอร้องให้เปล่า ครับ คุณนิดอรพันธ์นะครับ นะครับขอบคุณแองจี้ขอบคุณพี่มาพี่เหมียว
ทีมงานทุกคนขอบคุณนะครับ สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็น
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆข่าวใส่ไข่ด้วยนะครับขอบคุณครับ

เออเธอทำไง ฉันไม่นึกอาทิตย์ ตายไม่น่าเชื่อเลยทำไมเธอห้าสิบ อยากรู้จริงๆหรือเปล่า
ฉันคิดว่าเธอสี่หกสี่เจ็ด อยาก อยากไม่อยากรู้จริงๆว่าทำไมถึงหน้าหน้าแบบอย่างนี้
อย่าพูด นั่นว่าแล้ว ต้องกินโทมิน จริงๆเป็นวิตามินรวมที่ดีมากเลยนะโทมิน
ไม่คือตอนแรกอะก็อันนี้ก็คือสั่งเค้กพี่หนุ่มใช่ไหมคะ
คนจะเขียนว่าอะไรเขียนว่าพ่อมายุก็ธรรมดาเขียนพี่หนุ่มเลยอายุแล้วกันไป search ในวิกิพีเดีย

หนูอึ้งเลยอะทางร้านตกใจว่าคุณหนุ่มอายุห้าสิบแล้วเหรอคะพี่
หนุ่มถ้าสมมุติว่าถึงขนาดนี้แล้ว มันมีที่มาที่ไป ยังไง
คือพ่อกับแม่พี่เขาฝันมาก่อนที่จะคลอดพี่
ว่าจะมีลูกเป็นพี่เขาเลยไปแจ้งเกิดเอาไว้ก่อน

มีคนอื่นอีกไหมแองจี้ให้ดูอามีนี่เวีย
เวียสุกลวัฒน์นี่ก็อย่างฮาเลยนะฮะ
แล้วมีกันกันตะถาวรด้วยเนี่ยเขาทำเขาเองพี่วี

แอปนี้มันทำได้หมดทุกทุก angle ทุกองศาเลยอะ
ทำเด็กก็ได้พี่แจ๋วพี่แจ๋วทำเด็กแล้วน่ารัก

แต่ตอนแก่นะน้องกันนะคะแล้วก็เชียร์ที่คำพร
ก๊อฟพิชยะบอย ปกรณ์ ทำหมดเลย ไหนไล่มาสิ ทุกคนทำหมดเลย
นี่ใครอาทายค่ะนี่ใครคะ ก๊อฟ

อันนี้สนเหรอร่องแก้มหนักมากเลย
สนดูแบบไม่ได้ ร่องแก้มหนักมาก

จริงเหรอจะเป็นแหม่ม งอกหรือบอล
ที่คำพร โอ้ยพี่หนุ่มเก่ง แต่มือมันไม่
เหี่ยวอะ ไม่ได้ไม่ได้ทำ แต่ว่าพี่หนุ่มไล่ดูของทุกคนหมดแล้วใช่ไหม ยังไม่ได้ดูเลย จริงๆไม่ได้ดูจริง เอาคนต่อไปค่ะพี่หนุ่มทายถูกอีกไหมคนต่อไปมา และอีหนุ่ม
คำใบ้คือทุเรียน

คิ้วมีอีกไหมมีเด็ดอีกไหม
นี่เหรอ นี่ ปอ ปอ ใส่ได้ นี่อ๋อ ปอ ณัฐวุฒิ มันมีแบบเติมเคราเติม ผม เติมหนวดเติม เครา

อยู่ที่มือแองจี้หน่อยที่มือแองจี้หน่อย ที่มือแองจี้

พี่จ๋าก็บอกว่าแฝดสาวของพี่กล้วยพี่ก้อยหรือเปล่า อ่าเหมือนกล้วยก้อยเหรอ เออชื่ออะไร

เนี่ยใครอะ

เอ๊ะปกติทำไม่ถึงคอทำไมเราไม่ถึงคอวะ

เพียงแค่หนึ่งเดือนคุณจะแบบ

ปีเตอร์หน้าเหมือนหญิงชะลา

เหมือนฟันปลอมนะเหมือนใส่ฟันปลอม ประตูไม่ได้
เชมี่นะ เหมือนไหม เออเหมือนสตีฟบูเชมี่ใช่ อันนี้ถ้าเป็นคู่เลยเหรอ นี่เขาใครทำให้
ใครนะ เอ๊ะ อันนี้แอป ใช่ทำมาถึงแผ่นอกไม่ทำทำ

ไม่ใช่ซัน นี่มัน ใครอะอ๋อ ฉันก็ตกใจ แกกรุณาแกช่วยพูดหน่อยนะประเดี๋ยวหลุดออกไปแล้วมันจะงุงี้ อ๋อบอยบอยพิษ ฉันคิดว่าซัน บอย
เราไม่ เหรอ บ่อยบ่อยบ่อย คงไม่มีภาพคู่แล้วค่ะ ไม่มีภาพคู่แล้ว
เอ้าโอเคนะครับ

หน้าเด็กจริงๆถ้าเกิด แบบ ใช่
บอกแล้วไงว่าโทมินไงวิตามินรวมโทมินน่ะดี
ผมกินอยู่ อีกแล้วนะอีกแล้วนะไม่หยุด
ก็อย่า ถามดิ มาถามไม่เข้าทางก็ต้องตอบอย่างนี้ ซื้อสิ ซื้อ ก็ใช่
เขากินจริงใช่ไหมคะ จริงๆดีจริง
ผู้หญิงก็กินได้เหรอ เหรอ ได้ ทุกเพศทุกวัย

คือน้องโบน้องอะไรไม่เจอแล้วใช่ไหมคะไม่เจอน้องโบแล้วใช่ไหมค

ไปฉีดสิดูดไขมันออกมาปั่นแล้วก็ฉีด

สิมึง ไม่อีนั่นก็ซื้ออีนี่มาใหม่อะอีปัดขนอะไรของเขาอะ แต่พี่ต้องพอได้แล้วนะ ไฟเบอร์
ไม่งั้นอีกหน่อยคิ้วพี่จะอยู่ข้างบนนี้ หนุ่ม วันเกิดหนุ่มต้องพูดดีๆพูดเพราะๆเข้าใจไหม เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเองเขาจะได้ไม่ด่า คิ้วพี่จะอยู่บนนี้ ไม่มีไม่มีใครแล้วพี่
กงศูนย์เตือนค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ
กงศูนย์ใหญ่ที่มหานคร ลอนดอน

ที่นครลอสแอนเจลิสเขาได้ออกหนังสือมาเตือนคนไทย
น่ากลัวมากเลยทีเดียวหลังได้รับคำร้องออกเอกสารเนี่ย
ให้ใช้เนี่ยแทนหนังสือเดินทางก็คือพอพาสปอร์ตหาย
ก็เลยจะต้องทำหนังสือเดินทางเป็นการทดแทนมาให้
เนื่องจากหนังสือเดินทางหายไปเพราะการถูกโจรกรรม นะฮะโดยเฉพาะการถูกทุบรถยนต์เนี่ยที่จอดเอาไว้เนี่ย
ในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเนี่ยโดยในช่วงปีแรกของปีเนี่ยนะคะ
คือปีนี้หกสองเนี่ยนะฮะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยกว่าสี่สิบรายนะคุณ

ถูกทุบรถเนี่ยโจรกรรมทรัพย์สินไปไม่เหลือเลย พร้อมกันนี้ทางสถานกงสุลใหญ่เนี่ยนะคะ
เขาก็เลยที่ลอสแอนเจลิสเขาก็เลยได้บอกว่า
ห่วงใยกรุณาช่วยทำตามคำแนะนำดังนี้เลยนะ
พยายามไม่นำของมีค่าแล้วก็เงินสดติดตัวมาจากประเทศไทยเกินความจำเป็น

เฝ้าระวังทรัพย์สินมีค่าอย่างใกล้ชิดแล้วก็อย่าวางสัมภาระหรือว่ากระเป๋าไว้ในรถยนต์โดยเฉพาะบนเบาะที่นั่ง
ที่จะเป็นเป้าสายตาทั้งนี้เนี่ยหากมีความจำเป็นเนี่ยให้เก็บสัมภาระไว้ในที่มิดชิด
อย่างเช่นในกระโปรงท้ายรถนะฮะหลังรถยนต์นี่แหละ
อันที่สามเนี่ยควรเก็บสำเนาหนังสือเดินทางเอาไว้ด้วย
เอาเอาไว้ที่พักก็ได้ เผื่อเวลาเกิดมีอะไรขึ้นก็จะได้เอาสำเนาอันนี้นะถ่ายรูปเอาไว้ด้วยนะคะ
แล้วก็นำเอกสารที่ตรวจตราวีซ่าไว้ด้วยนะเก็บเอาไว้ในโทรศัพท์มือถืออย่างนี้ก็ได้
ไม่ได้สิในโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวมันก็ ไปด้วยกันนี่ใช่ไหม ไปด้วยกัน
เผื่อกรณีฉุกเฉินก็ถ่ายซีหลอกไว้ก็ดีนะ
อันที่สี่เนี่ยเขาบอกให้เก็บสิ่งของมีค่าแล้วก็ยารักษาโรคเอาไว้หลาย ๆ ที่นะคะเพื่อ
เพื่อควรที่เอาไว้ติดตัวไว้ส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยไม่สมควรแยกแยกไว้ นะอันที่
ห้าเนี่ยทำประกันการเดินทางเนี่ยที่จะครอบคลุมทั้งอุบัติเหตุแล้วก็การเจ็บป่วย
ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยนะคะเมื่อประสบเหตุเนี่ยให้รีบแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ติดต่อสถานกงสุลใหญ่
ที่เป็นสายด่วนเบอร์นี้เลยนะที่ฉุกเฉินเลยคือ สาม สอง สาม ห้า แปด ศูนย์ หรือ สี่ สอง สอง สอง เลย
โอ้ นี่ฉันเคยเจอเลย อ๋อ my god จอดรถไว้นี่แหละมานี่แบบรูโบเลยกระจก กลาย เป็นกลายเป็น แอลเอ
ไม่เหลือ กระโปรงกระเป๋าไปเลย สบายใจ เศษกระจกกระจายไปในรถมันเห็นน่ะพี่วางอะไรไว้ให้มัน ดิฉันไม่ใช่เป็นของ
หมอคุณหมอโดนดิฉันจะ มีอะไรวางล่ะทุกอย่าง ก็แบบว่าเราไม่ใช่อยู่บ้านเรานี่ได้เอาของไปวางงั้น เสร็จเลย ทีเดียว อืม ครับผมอะเดี๋ยวก่อนไปถึงเรื่องราวของคลิปนะฮะอ้าง วิญญาณโผล่ เชิญค่ะคุณหนุ่มมี อะไรมีอะไร
ได้มีการส่งนะฮะเป็นจดหมายชี้แจงอาการป่วยของคุณนิ้งกุลสตรีมาให้
เป็นไงนะครับผมขออนุญาตอ่านเลยละกันนี่เพิ่งส่งมาสดร้อนเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ
สวัสดีครับผมใหญ่พิตินันอินทรศักดิ์
สามีคุณนิ้งกุลสตรีนะครับ
อันดับแรกผมขอขอบคุณทุกท่าน
รวมทั้งสื่อมวลชนที่ถามถ่ายอาการป่วยของคุณนิ้ง

ทั้งนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนคุณนิ้ง
ให้ข้อมูลอาการที่เกิดขึ้นนั้น
โรคไขกระดูกบกพร่อง ทำให้การทำงานของไขกระดูกนั้นแย่ลง ต้องทำการรักษาอย่างใกล้ชิดจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ รวมทั้งให้ยาเพื่อ
ให้ไขกระดูกกลับสู่สภาวะปกติ ซึ่งเราโชคดีที่ได้รับการ
ดูแลวินิจฉัยอย่างมืออาชีพจากทั้งโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และ
โรงพยาบาลสิริราชปิยมหาราชการุณ ที่ทำให้การรักษาในปัจจุบัน
โดยในช่วงเวลานี้นะครับคุณนิ้งและผมได้แจ้งร้องขอกับ
ทางโรงพยาบาลรวมถึงต้นสังกัดสายการบินแอร์เอเชียเพื่อขอความ
เป็นส่วนตัวในการพักผ่อนและรักษาตัวอย่างเต็มที่ จึงไม่
สะดวกให้ข้อมูลในรายละเอียดเพิ่มเติมแต่อย่างใด ผมและ
คุณนิ้งขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและแสดงความปรารถนาดีมา
อย่างต่อเนื่อง หากอาการคุณนิ้งมีความคืบหน้าอย่างไรผม
จะนำเรียนข้อมูลต่างๆผ่านฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสายการ
บินต้นสังกัดเพื่อเรียนให้พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านทราบต่อไป
ล่าสุดเลยที่ได้มีการส่งมาเดี๋ยวนี้เลย คุณนะฮะเขาเขาเป็นอาการเขาเขา
ตอนอยู่บนเครื่องหรือว่ายังไงคุณ อ่านี่ผมไม่ทราบเหมือนกัน ไม่อยู่ๆเขาก็มา

ส่งมาตอน สิบแปดนาฬิกากับอีก สี่สิบ นาที
แล้วก็ส่งตัวไปที่ศรีราช

เออแล้วตอนนี้คนพวกนี้
เขาแบบว่าทำงานก็ต้องแบกเขาต้องยกอะไรอย่างนี้
คุณนิ้งถึงจะไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงแต่ก็มีแฟนเยอะแยะ
เพราะเธอเป็นนางเอกยอดนิยม ก่อนที่จะผันตัวไปเป็น พนักงานที่นะแอร์เอเชียนะ ใช่ อะถูก
ไปเรื่องต่อไปนะครับกรณีขนลุกเลยนะฮะ
มีคลิปอ้างวิญญาณโผล่ในห้องพักคนไข้ในโรงพยาบาลดังคุณผู้ชมครับ

คือเป็นกำลังเรียกว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในช่วงนี้นะฮะในโลกออนไลน์
เมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กนะครับชื่อว่านัฐกาสุวรรณชัดนะฮะ
ได้มีการโพสต์คลิปเปิดประสบการณ์ชวนขนหัวลุก
ขณะนอน รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการในคืนวันพระใหญ่ปึ้ง

เขาถ่ายจากที่เขานอนอยู่ใช่ไหม
ประตูมันเปิดเองเห็นไหม อ๋อ

คือคลิปดังกล่าวเนี่ยนะฮะเผยให้เห็นบรรยากาศในห้องพักคนไข้ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
จากนั้นนะครับผู้โพสต์ก็ได้พยายามถ่ายภาพไปที่เตียงนอนเตียงหนึ่ง
ซึ่งปราศจากคนไข้นะครับแต่กลับมีเสียงคล้ายคนขึ้นลงตลอดเวลา
จากนั้นไม่นานนะครับก็ได้มีการหันกล้องไปบริเวณเคาน์เตอร์พยาบาล
ก็พบว่าหน้าต่างบานเลื่อนที่ใช้สำหรับสื่อสารกับคนภายนอก
ค่อยเปิดแล้วก็ปิดเองโดยไม่ทราบสาเหตุ

ขณะที่ผู้โพสต์นะครับได้มีข้อความระบุนะครับว่า
แชร์ประสบการณ์ห้องรวมวันพระใหญ่เอาซะหน่อยณโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
เป็นห้องรวมมีผู้สูงอายุ ร่วมห้องอยู่ประมาณสามเตียงจิตแข็งมาก
เสียงกรนสนั่นเลย หันหน้าเข้าหากำแพงนะฮะตั้งใจจะนอนซะหน่อย
มีเสียงเตียงดังอยู่นั่นแหละเสียงดังเหมือนขึ้นขึ้นลงลงเตียง
หันไปนอนมองด้วยความรำคาญแล้วเป็นคนที่ไม่กลัวผีซะด้วย
จ้องไปตามเสียงเห็นหมอนมันยุบลงไปเหมือนมีคนนอน
หมอนยุบยังไงอะ เออ เราก็พยายามสังเกต ว่ามันมีอะไรบนเตียงอยู่อะ เปิด ไฟ ไหน ว่ายุบตรงไหน วะมีไหมอะขอดูอีกทีสิอย่า เพิ่งสิกำลังเออกำลังดูอยู่เนี่ย ขอดูอีกทีขอดูอีกทีปึ๊บอะแล้วเขา ก็ซูม แล้วนางก็ ซูมเข้าไปเขาบอกเหมือนเหมือนหมอนมันยุบลงไปที่เตียง
เนี่ยนะฮะ ยุบไหมอะ เขาบอกเขาเพ่งจ้องไว้ตั้งให้แน่ใจนะครับแล้วก็เหมือนกับมีคนลุก
ขึ้นมามีเสียงเตียงดังเลยเอาโทรศัพท์นั้นมาซูมดู
ทั้งนี้นะครับเมื่อคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำให้มีคนเข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมาก
โดยส่วนใหญ่ต่างพากันขนหัวลุกเกลียวนะฮะกับสิ่งที่เห็น
ขณะที่บางส่วนก็คิดว่าผู้โพสต์อาการป่วยนั้นยังไม่ดีขึ้นหรือเปล่าเลย

ไม่หลอนนะอันนี้ อันนี้หลอนตรงไหน ไม่
มีคนเอามือไปดันประตูข้างล่างให้มันเปิดป่ะ

คุณแม่ต้องนอนลาบไปกับพื้น

ถามจริงถามคำเดียวแล้วถ้าคนถ่ายเนี่ยเป็นด็อกเตอร์

ใช่เห็นไหมแต่ถ้าเป็นคนอื่นนะ

ก็เรื่องเขาจะมาโกหกเรา

เขาก็เลยพยายามหันหน้าหนีอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วไฟเปิด
ถ้าเกิดตอนประตูออกมาแล้วตอนประตูปิดอะ
ถ้ามันแบบมีคนชักอะไรมันจะต้องไม่ได้จังหวะ

เพราะมันมีการเบาแบบ
ก็นี่ไงโน้มตัวลงอย่างนี้ใช่ไหม

แต่ว่าคนถ่ายใจใจเด็ดมาก

ไปนี่ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ
เอาใจพวกเรานักช็อปกันเลยทีเดียวนะคะ

เอ้ย ฉันซื้อเยอะมาก ท็อปไทยวัสดุเป็นต้น แล้วก็รับคูปองใจใจใช้แทนเงินสด สามพัน บาทไม่มีขั้นต่ำ
พร้อมสนุกกับการช็อปลดส่วนรับส่วนลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ศูนย์การค้าในเครือเซ็นทรัลและสินค้าและร้านค้าที่ร่วมรายการ
อันนี้คือแค่มีส่วนน้อยนะจริงเยอะกว่านี้อีกเยอะมาก
และชิลไปกับบริการพิเศษเอาใจสมาชิกกิจกรรมชิงรางวัลต่างๆ มากมายโอ้เยอะ
กิจกรรมนี้นะคะมีตั้งแต่วันที่สิบเก้าไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อาทิตย์นี้สุดท้ายนะ สามวันเท่านั้นนะคุณผู้ชมค่ะ
เอาละครับพักสักครู่ช่วงหน้านะฮะใครคือดาราชอบโหนกระแส รายการ
โหนเก่งทุกกระแสตอแหลทุกเรื่องอุ้ย
โอ้ my god ไม่ได้
ไม่นึกเลยทำไมว่าจะเขียนคำนี้ให้อ่าน
เดี๋ยวกลับมานะฮะ ตกใจ ฉันเดิน

มาถึง เพจ รอฟัง
อะไร เรียกว่า direct

ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ลืมไปค่ะขอขอบคุณงวดที่แล้วถูกแปดแปดห้า
ค่ะเขาซื้อยังไงถูกห้าร้อยพี่หนุ่ม
ลอตเตอรี่ห้าใบ ไม่ได้นะ

คือเพจเครื่องรีโมทนะฮะ
เขาขอเผาดาราขี้โหน

เครื่องรีโมทเขาจะไม่ค่อยเล่นเรื่องนี้

เนี่ยนะฮะเขาบอกมีเรื่องกระตุกต่อมเผือกกันอีกแล้วนะครับ

ให้กำลังใจเก่งในทุกเรื่องจนหลาย
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นดาราหรือลิง
จนคนทำงานเบื้องหลังต่างเอาไปพูดกันลับหลังว่า
บางเรื่องก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับดาราคนนี้เลย
ล่าสุดดราม่าเวทีนางงาม
จนหลายคนนั้นอดสงสัยไม่ได้ว่า
พิมพ์ไปเพราะให้กำลังใจจริง
หรือต้องการที่จะโหนกระแสกันแน่

จากการที่ดาราท่านนี้ไปยืนสัมภาษณ์
เกี่ยวกับกรณีข่าวเศร้าเรื่องหนึ่ง
ก็ทำให้คนในครอบครัวผู้เกี่ยวข้องเขาไม่พอใจ
เพราะไม่เห็นว่าดาราท่านนี้จะช่วยเหลือตามที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้เลย

ส่วนอีกเรื่องก็ คือเรื่อง วีน คนทำงานเบื้องหลังเป็นลิงนิดหนึ่งเนี่ย หัวเราะ
เอาเรื่องจนต้นสังกัดนั้นตักเตือนมาแล้วนะฮะ
ถึงเรื่องการพูดจากับคนที่ทำงานเบื้องหลัง
ซึ่งพนักงานหลายคนนั้นก็ต้องทำใจนะครับ

นอกจากนี้ดาราคนดังกล่าวก็พร้อมลดสุดพลัง

พร้อมรบสุดพลังนะฮะ

ซึ่งทางเพจนะครับอยากจะเตือนทัศนคติสำคัญต่อการทำงานมาก
อย่าคิดว่าเปลือกที่ทุกคนเห็นมันจะดี
สิ่งที่คิดและวิธีปฏิบัติกับคนทำงานร่วมกันมันสำคัญกว่า
จะขึ้นชื่อว่าเป็นดาราที่นิสัยดีหรือจะเป็นดาราที่นิสัยแย่
ก็เลือกได้เองเลยเพราะมันคือชีวิตของตัวเอง

คล้ายคล้ายครับคาแต่แต่พอเป็นเบื้องหลังเราไม่รู้ไง

เขาก็มีกติกาบอกว่าห้ามเขียนชื่อจริงลงไปนะอะไรอย่างเงี้ย
ปกติเขาจะเป็นบอกวิจารณ์ละครละครอะไรใช่ป่ะ
ตอบคนนี้กันแต่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว กล้องสามตัว หลบทันหลบทันอย่าอย่า

เดี๋ยวจะบอกว่าใช่ไม่ใช่ แน่ แหมพี่ ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ เขาบอกไม่ใช่คนนี้

ในเพจก็ตอบแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ?

รักกับหนุ่มไฮโซ

ไว้คุณแม่เลิกกันแล้วและที่สำคัญ
พอเลิกกันไปแป๊บเดียวอะไปเอาคนใหม่ละ

ใช่นางเอกลูกครึ่งคนนี้ไปเอาคนใหม่ละ
ซึ่งคนใหม่เนี่ยเป็นอารมณ์แบบน้องเขยดาราซุปตา
น้อง เขย น้อง เขยดาราซุปตา

เรื่องนี้ผมรู้มาตั้งแต่แรกเลย

ฝ่ายชายเขาจับได้ อ๋อเลิก
อ

หนูอึ้งเลยคุณแม่หนูทำอะไรไม่ถูกเลยตอนหนูรู้เรื่องอะ
มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยคือมันเป็นเรื่องที่เขาพูดกันมาก่อนหน้านี้เลย
แต่เวลาเขาเล่าให้ฟังนี้เป็นอีกเรื่องนะ

เมื่อ เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเจอผู้หญิง

เมื่อคืนเจอผู้ชาย ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่อันนี้คนคู่เก่าคุณ ไม่ใช่นี่เหรอ
แม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อ้าวอะ

ปรบมือให้กับคุณหนุ่มกัญชัยค่ะ แล้วไปคุณรู้ตั้งแต่ต้น ผมรู้ตั้งแต่ต้น

พี่เหมียวรู้พี่เหมียวก็ต้องตกใจ ตอนแหล
หนูขั้นหนูสตันไปสามวิหรือว่าไปไม่ได้

อ้าว เขาดูรักกันมากเลยนะพี่หนุ่ม

เอาพักพักพักพัก สักครู่ค่ะ
บ้าที่ ถามเยอะมากคุณแม่ จริงเหรอ?

ต้องระวังนะ บอกไม่ได้เลยนะ ยัง แล้วเป็นข่าวยัง แต่อีกไม่นานหรอก ยัง
แต่น่าจะอีกสักแป๊บนึงเพราะว่าทุกคนต่างคนต่างเก็บตัว
แต่เป็นข่าวก็เพราะว่าวันนี้แองจี้พูด นี่แหละ เอาซะละเอียดใช่
อันนี้หนูพลาดนะคุณแม่ ไม่รู้หรอก
ยังไม่รู้เลย เออไม่รู้เลยดูเราไม่ออกเลยนึกไม่ออกเลย คุณแม่ยังไม่รู้ใช่ไหม
พี่หนุ่มหนูตกใจพี่หนุ่มรู้ได้ยังไงเนี่ย ผมรู้แต่แรกๆ
แต่หนุ่มต้องไปร้องกรี๊ดในห้องน้ำเพราะอึดอัดใจบอกใครไม่ได้
ร้องกรี๊ดกรี๊ดประตูห้องน้ำ สนามเป็นอีแอบ ไม่
ที่หนูเลือกคุยวันนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าคุณแม่มดดำรู้เขารู้กันหมดแล้วไง ใช่
บอกไม่ได้นะ ใช่ถ้าคุยกับพี่หนุ่มคุยกับเซตนี้โอเคนะ แล้วเธอคิดว่ามดดำไม่รู้เหรอ ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้ พี่มดดำถ้าพี่มดดำรู้เหรอรู้ข่าวนี้ดังมาทั้งสองวันแล้วค่ะ มดดำไม่รู้ จริง
ตกลงไม่ต้องอ่านข่าวแล้วจบไป ก็ว่าอย่างนั้นนั่นแหละ อันนี้นึงอันนี้นึงกับคุณแม่
เพื่อไม่ให้เกิดการข้อคอรหาเพียงเพราะความสะใจของชาวเน็ต
คุณสงการก็เลยตอบกลับไปว่านี่ไม่ต้องห่วงครับน้องทำงานเจ็ดวัน
คนกับแม่ตั้งแต่เกิดตั้งแต่เด็กมาเป็นสิบปีทุกอย่างเขาหาเองหมดเก่งกว่าผมเยอะ
เป็นไงล่ะนี่ปกป้องเลยในคอมเมนต์ดังกล่าวก็เข้ามาเน็ตเข้ามาอีกอะตอบปังมากค่ะ
ถูกใจสิ่งนี้ค่ะหมายถึงว่าถ้าไม่รวยก็ไม่มีใครเอ้าคนนี้ไม่ต้องขยายโอ้ย
สุดท้ายแล้วสงการเขาก็เลือกที่จะปล่อยผ่านไปจบไปเพราะว่าถือว่าตอบตอบโต้ไปแล้วนะฮะ
ส่วนภาพหวานของแมทในร้านไอศครีมอะไรอย่างนี้ก็เขาเป็นคนถ่ายเอง
คุณแมทเขาเป็นถือเครื่องดื่มน่ากินอยู่อันนี้ไม่อันนี้ไม่มีมีอันที่ไม่ได้คู่
อันที่ไม่ได้อันนี้เก่าอันที่ไม่ได้คู่เราเห็นของแมทที่ซื้อน้ำหวานอยู่
เขาบอกว่าไอศครีมที่ว่าหวานนี่ไงไอศครีมที่ว่าหวานนั้นยังสู้ความหวานของภาพนี้ไม่ได้เลย
คุณก๊อฟเบญจพลคุณต้องหยุดที่จะส่งไลน์มาหาผมนะ คุณ
ส่งมาหาผมบอกว่าสอพิมพ์บอกชื่อมาเลยกูอยากรู้
สอคือใคร

มิตรรักแฟนเพลงแล้วก็แฟนคลับทุกท่านนะคะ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

พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะฮะเวลาเดิมหกโมงเย็นนะครับ ไม่มี

พรุ่งนี้วันศุกร์แม่ ใจเย็น อีหนุ่มได้ทีมากดูหน้ามันสิ